ลุยสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ

เพราะว่าต้องขึ้นเขาหน่อยนะแต่พอไปถึงถ้ำเนี่ย
คุณผู้ชมจะแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจ
กับความสวยงามภายในถ้ำคุณดูสิ
โอ้โหสวยมากหินงอกหินย้อยแบบนี้
พัสลาตาตะลึง สุภัสราตาตะลึงแล้วก็ตะลึงข้างนอกด้วย ข้างนอกก็สวยค่ะ สวยงามจริงนะฮะ เป็นถ้ำหินปูนย้อย
อยู่ในพื้นที่บ้านสูบตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ห่างจากตัวเมืองเลยประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร
ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับนายกจรูนพาณิชย์
พร้อมคณะได้นำผู้สื่อข่าวเดินเท้าเข้าไปสำรวจสถานที่
เพื่อเตรียมส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่

ส่วนถ้ำแห่งนี้ก็เคยเป็นแหล่งหลบซ่อน
ของนักรบพักคอมมิวนิตแห่งประเทศไทย

โดยภายในถ้ำกว่า หนึ่งพัน แห่ง

และยังคงความสวยงามเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยนะฮะ
แล้วก็มีหินสีลวดลายต่างด้วย
แล้วก็ไปพบร่องรอยการเขียนสลักบนหิน
เขียนเป็นแบบไหนเป็นภาพแผนที่ค่ะ
อกจากนี้ก็มีถ้ำที่พักของแก่นำคอมมิวนิสต์อีกด้วย
นี่ก็หลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ทำให้จุดนี้นอกจากจะเป็นที่ท่องเที่ยวแล้ว
เป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ด้วย
เหมาะที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์
แล้วก็เชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นในแถบนี้

มีพื้นที่การท่องเที่ยวนี่ประมาณสิบแห่งก็เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ
นายกอบตน้ำสวยเชื่อว่าพื้นที่ภูตมแห่งนี้
มีศักยภาพสูงในเรื่องของการท่องเที่ยว
จึงได้จัดโครงการสำรวจเพื่อหาข้อมูลทุกด้านค่ะ
ก่อนที่จะผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ทั้งยังเตรียมตั้งคำขวัญเบื้องต้นด้วยว่า

ถิ่นไม้ป่าพันธุ์โบราณ

ตำนานนักรบอัศวินภูขี้เท่า
นักท่องเที่ยวสนใจมาได้เลยค่ะ
แต่ว่าอยากจะให้โทรประสานกันก่อน

ฟังอีกครั้งหนึ่ง ฟังอีกครั้งหนึ่งฮะ

คุณจรูนพาณิชย์เป็นนายกอบตน้ำสวย

เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สาม ค่ะ อ่า